จากคดีที่คนที่เป็นคนเฝ้าโกดังเหล็กแห่งหนึ่ง

ดักฆ่าอยู่ที่ด้านนอกรั้วของโกดัง
หลังจากนั้นเอาศพไปอำพรางไว้
แผนประกอบคำรับสารภาพ
ทีนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะฆ่า

เขาบอกว่าน่าจะสลบไปในตอนนั้น
ทีนี้เขาก็บอกว่าทำไมมีการตั้งคำถามว่า
แล้วทำไมถึงจะต้องถอดเสื้อผ้าคนผู้ที่เสียชีวิตไป แล้วด้วย นั่น สิคะ
เขาบอกว่าอยากจะให้อับอาย
ผู้เสียชีวิตยิงไล่ตอนที่เขามาขโมยช่วงแรกน่ะ

ก็ต้องถูกดำเนินคดีในข้อหาที่ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต

อ้วนและนายอาคมสาลีผลหรือจุกสามในห้าผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่า
ศักดาสัตยาพันธ์อายุห้าสิบหกปีเป็นคนเฝ้าโกดังเหล็ก
ถูกควบคุมตัวไปทำแผนค่ะหลังจากที่ชุดตำรวจสืบสวนสอบสวน
ของสพชนบุรีและตำรวจภูทรคลองกิว
ร่วมกันติดตามจับกลุ่มมานานประมาณหนึ่งสัปดาห์
จุดแรกที่ไปทำแผนคือเนี่ยค่ะป่ารกทึบข้างโกดัง
ที่ผู้ตายไปลาดตระเวนเพื่อเฝ้าระวังกลุ่มคนร้ายขโมยเหล็ก

ขณะนั้นผู้ตายเห็นกลุ่มคนร้ายเข้ามาใกล้ในพื้นที่
ก็เลยยิงขู่ไปสามนัดใช้ปืนยิงขู่ไปสามนัด
ก่อนที่จะเดินเข้าไปในป่าจุดนี้แหละ
แต่สภาพมันมืดรกทึบทำให้ผู้ตายไม่เห็นกลุ่มคนร้าย
ซึ่งดักซุ่มหลังจากนั้นนะคะนายตูนและนายอ้วน
ซึ่งดักซุ่มอยู่ในป่าเนี่ยใช้ท่อนไม้ฟาดเข้าไปที่ใบหน้าของผู้ตาย
ผู้ตายล้มลงก่อนแล้วทุบซ้ำไปที่ท้ายถอยจนเสียชีวิต
จากนั้นนายจุกและนายตูนช่วยกันลากร่างของคนตายเอาไปทิ้ง

และจุดที่สองนี่แหละมีการถอดเสื้อผ้าของผู้ตายออกไป

โดยนายดิเรกอุรักษ์หรือว่าเรกผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้านี้
ใช้ผ้ามัดมือไพ่หลังและมัดเท้า
รวมถึงมัดปากของผู้ตายเอาไว้แล้วก็ทิ้งศพไว้ตรงนั้นแหละ
หลังจากนั้นทั้งห้าคนหลบหนีไป
ตลอดเหตุการณ์มีนายชูชีพเนื่องจำนงซึ่งเป็นคนงานที่เดียวกับผู้ตาย
ถูกจับกลุ่มไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะสำหรับคนนี้เป็นคนดูต้นทางให้
ที่นายอ้วนและนายจุกจะเอาปืนของผู้ตายหลบหนีไปด้วยค่ะ
ด้านภรรยาและลูกของผู้ตายนะคะเข้าขอบคุณพลตำรวจตรีนันทชาติ
สุพมงคลผู้บังคับการตำรวจภูทรชนบุรีที่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้ว
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตัวเองและลูกไร้เสาหลักของครอบครัว
ไม่รู้ว่าจะเดินไปทางไหนต่อเลยค่ะ
ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แต่ว่าก็ต้องขอบคุณตำรวจที่จับกลุ่มตัวคนร้ายได้ทั้งหมด

พลตำรวจตรีนันทชาติบอกเพิ่มเติมแบบนี้

โดยสามคนตำรวจจับได้วันเสาร์พร้อมปืนลูกซองปืนพก
ซึ่งปืนทั้งสองกระบอกนี้เป็นของผู้ตายนะคะ
ขณะที่อีกสองคนคือนายดีเรกและนายชูชีพ
ถูกจับขณะที่เสพยาเสพติด

ทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาลักลอบเข้าโกดัง
ก่อนหน้านี้ก็เคยเข้าไปขโมยเหล็กในโกดัง

และเคยถูกผู้ตายใช้ปืนยิงขู่

ผู้ตายได้ยินเสียงหมาเห่าก่อน

ทำให้คนร้ายไม่พอใจ
และดักซุ่มรอทำร้ายร่างกาย
ผู้ต้องหาเองเขาอ้างแบบนี้นะคะ

เพราะโกรธแค้นที่ถูกไล่ยิงแล้วหลายครั้ง
ก่อนนำผ้ามัดมือมัดปากมัดเท้า
นำร่างมาทิ้งไว้ในป่านะคะ ตอนนี้ผู้ต้องหาทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและร่วมกันปล้นทรัพย์ควบคุมตัวไปฝากขังที่จังหวัดชลบุรีทันทีค่ะ